คุณผู้ชมคะจากเพลิงไหม้มาดูเรื่องอุบัติเหตุหน่อยละกันค่ะ
เอามาเตือนไว้ใกล้ช่วงเดินทางแบบนี้
นี่เมื่อกี้มานี่ตรงขนส่งคนเยอะมากเลยนะ
เพราะว่าไปตรวจสอบสภาพรถกัน
แล้วก็แน่นอนค่ะต้องไปจัดการเรื่องอะไรนะไปต่ออะไรให้เรียบร้อย

แต่ทีนี้ที่จะเอาให้ดูเนี่ยคุณผู้ชม
นอกจากรถพร้อมแล้วเนี่ยต้องดูด้วยนะ
บางทีถนนหรือว่าจังหวะนั้นมันอาจจะเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวให้ดูกระบะคันนี้หน่อยค่ะขนมาทั้งมอเตอร์ไซค์

ตอนเข้าโค้งมันเกิดอะไรขึ้นรถสายสะบัด
แล้วทั้งมอเตอร์ไซค์และคนในรถเป็นยังไงลองดูหน่อยค่ะ
โอ้โห พอ มาเร็วแบบนี้คุณ โอ้ โห ครับ
สายสะบัดเลยอะ เออแล้วดันไปตีคู่กันแบบนั้นนะคุณนะ
กระบะคันขาวที่อยู่ในเลนขวาเนี่ยนะคะก็โดนไปด้วย
จังหวะนี้กล้องหน้ารถจับภาพเอาไว้ได้นี่
พอมีจังหวะหนึ่งแล้วเสียจังหวะไปเรียบร้อยแล้ว
รถสายแบบดูสิจนมอเตอร์ไซค์และคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ
โดนแรงเหวี่ยงเหวี่ยงตกลงมาอยู่บนถนน
เห็นลูกศรเขียวนั้นไหมนั่นคนเจ็บที่นั่งอยู่ท้ายกระบะนะ
และส่วนตัวรถกระบะเองน่ะพุ่งลงข้างทางฝั่งซ้ายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห นี่ไงคือเวลาที่มีของบรรทุกมา
ต้องรัดมัดให้ดีรวมถึงคนที่อยู่ท้ายกระบะ
ก็ต้องระวังเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุด้วย
ผมว่าคนขับต้องระวังให้ดีที่สุดนะ

แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า
นั่งกระบะมันอันตราย